มาตามอีกหนึ่งความคืบหน้านะคะกรณีที่
รุ่นพี่เป็นพลทหารสามคนไปรุมทำร้ายร่างกาย
ภาษาเราก็คือไปซ่อมค่ะไปซ้อมไปซ้อมคือทำร้ายร่างกาย
พลทหารคชาจนกระทั่งพลฐานคชาคืออาการโคม่าเป็นตายเท่ากัน
ล่าสุดวันนี้นะคะมาดูเรื่องของอาการกันก่อน
อาการของพลฐานคชาเนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้ยังคงทรงตัวนะคะ
ภาพรวมทรงตัวแต่มันมีประเด็นขึ้นมาคือปอดติดเชื้อ
วันนี้เนี่ยคือที่โรงพยาบาลอนันทมหิดลจังหวัดลบบุรีเนี่ย
ครอบครัวแล้วก็ญาติของพลฐานคชาพัชชะก็ไปดูนะ
ไปติดตามอาการอย่างใกล้ชิดแล้วค่ะก็ไปเฝ้ากันทุกวันเนี่ย
วันนี้ทีมแพทย์ได้เรียกญาติมาพูดคุยทำความเข้าใจ
แล้วก็แจ้งให้ทราบว่าพลทหารคชามีอาการปอดติดเชื้อเพิ่มเติม
แต่อาการโดยรวมยังทรงตัวเพราะฉะนั้นสิ่งที่แพทย์ทำได้ก็คือ

ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทางครอบครัว

ทางครอบครัวได้มีโอกาสพบพูดคุยกับสามพลทหารรุ่นพี่
ที่เป็นผู้ก่อเหตุไปทำร้ายร่างกายพลทหารคชา
หลังจากที่ถูกเจ้าหน้าที่นำตัวมาพบพนักงานสอบสวนสพเมืองลบบุรี
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาทั้งสามคน
ก็คือทั้งสามพลทหารคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ได้มีโอกาสเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะบอกว่า
หลังจากที่ได้มีโอกาสไปพูดคุยสอบถาม

ทำไมทำไมต้องมาทำลูกเขาถึงขนาดนี้
ก็คืออยากรู้ถึงสาเหตุที่ไปรุมทำร้ายลูกชายนะคะ
ซึ่งพลฐานทั้งสามคนอ้างแบบนี้บอกว่า
ออกมาจากโรงนอนเพื่อมาสั่งสอน
แล้วก็ยอมรับว่าได้มีการใช้เท้า
เตะไปที่ชายโครงพลฐานคชาคนละหนึ่งครั้ง
ถ้าคนละหนึ่งครั้งก็เท่ากับว่าสามครั้ง สามคน
จนกระทั่งพลทหารคชาเกิดอาการชัก
ซึ่งแม่บอกว่าได้ฟังแบบนี้ก็ไม่เชื่อนะคะก็ยังไม่เชื่อ
คุณแม่บอกว่าอยากให้พูดความจริงออกมา

ถึงต้องไปรุมทำร้ายร่างกายลูกชายของคุณแม่ขนาดนี้
แล้วไปทำร้ายด้วยวิธีการใด
เหตุใดถึงไม่มีร่องรอยฟกช้ำหรือร่องรอยการทำร้ายร่างกาย
แต่น้องคืออาการสาหัสหมดสติ
นาทีที่พลฐานคชาหยุดหายใจไป

คุณแม่บอกเลยนะคะตอนนี้ถามว่าโกรธไหมรู้สึกโกรธ
พลฐานรุ่นพี่ที่ก่อเหตุทั้งสามคนโกรธมาก

แต่ว่าคำขอโทษก็ไม่ได้ช่วยให้ลูกชายอาการดีขึ้น
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ก็หวังแล้วค่ะว่าจะได้รับความเป็นธรรมกับเรื่องนี้
และจะไม่มีวันให้อภัยพลฐานรุ่นพี่
กว่าลูกชายจะฟื้นกลับมาเป็นปกติ
ทุกวันนี้คุณแม่บอกเลยนะคะบอกว่ารออย่างเดียว
รอปฏิหารมีจริงเพราะว่าคุณหมอเองก็

บอกว่าตอนนี้คือพลฐานคชา
มีโอกาสรอดสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือน้อยค่ะ

คุณผู้ชมฟังเสียงคุณแม่พลฐานคชากันหน่อยค่ะ

เมื่อวานพ่อของพลทหารคชาก็ติดใจนะฮะ
เพราะว่าแพทย์บอกว่าผลการตรวจสอบเนี่ยมันไม่มีร่องรอยทำร้ายจริง
มันมีเรื่องการหยุดหายใจอะไรพวกนี้นะสมองบวมอะไรพวกนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นพลทหารรุ่นพี่ทั้งสามคนใช้วิธีอะไรในการทำร้ายลูกเขา
ไม่เชื่อว่าเตะคนละทีแล้วจะหนักขนาดนี้
มันเกี่ยวข้องกับสำนวนคดีไงมันมีความสำคัญเรื่องวิธีการไง
ซึ่งทั้งหมดจะต้องบอกความจริงออกมา
ที่ครอบครัวเขาหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ

แม่ของพลทหารคชายืนยันนะครับว่า
ลูกชายเป็นคนร่าเริงไม่มีศัตรูไม่เคยมีเรื่องกับใคร
เป็นที่รักของเพื่อนฝูงพี่น้อง
แล้วก็ไม่มีโรคประจำตัวด้วยเป็นคนแข็งแรงนะฮะ
ขณะที่ นางสาววันนิสาบุญตา
หรือว่าไฟล์ภรรยาของพลทหารคชาซึ่งตอนนี้ก็ตั้งท้องอยู่นะ
มีลูกด้วยกันแล้วคนหนึ่งตอนนี้ตั้งท้องอยู่อีกห้าเดือนนะฮะ

บอกว่าทุกวันนี้ยังหวังว่าพลทหารคชาจะลืมตาตื่นขึ้นมา

รับว่าทางแพทย์บอกให้ทำใจ
เพราะอาการยังไม่พ้นขีดอันตราย
แต่ครอบครัวจะทำทุกวิถีทาง
เพื่อให้พลทหารคชาฟื้นขึ้นมาให้ได้
มีความสำคัญกับเราเยอะมากกว่าจะเป็นยังไง
จะฟื้นมายังไงก็ขอแค่ให้ฟื้นขึ้นมา
ดีกว่าให้เขาหายจากไปเลย

ก็ยังหวังอยู่ว่าเขาจะฟื้นขึ้นมา
ถึงแม้อาจจะเป็นเจ้าชายนิทาหรือเปล่า

เพราะว่าเราก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้กับเขา
เท่าที่เรามีเราก็สู้เต็มที่อยู่แล้ว
คือมันเป็นความทุกข์ใจของครอบครัวนะ

แล้วถ้าเกิดพลทหารคชา
ถ้าเกิดเขาเป็นอะไรขึ้นมาถึงขั้นเสียชีวิต
หรือว่ายังมีชีวิตอยู่แต่ไม่ปกติ
อย่างที่ภรรยาเขาเป็นห่วงอะค่ะ

พวกนี้ออกจากคุกมามันก็เดินปลอสบาย
แต่เขายังนอนเป็นเจ้าชายนิทราอยู่อย่างนี้

มานั่งกราบอย่างนี้แล้วมีประโยชน์อะไร

ใช่ไหมเขามีลูกมีเมียมีพ่อมีแม่
ความคืบหน้าเรื่องคดีความนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกศักดิ์ชัยเกรดโกมลภูมิกับการสพเมืองลบบุรี
บอกว่าจากการสอบปากคำผู้ก่อเหตุเบื้องต้น
และคำยืนยันจากแพทย์เกี่ยวกับผลการตรวจสอบร่างกายของผู้บาดเจ็บนะครับ
ตอนนี้แจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุทั้งสามคนก็คือ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่หากแนวทางการรวบรวมพยานหลักฐานพบว่ามีการทำความผิดในข้อหาอื่นอีก

เพราะฉะนั้นที่ญาติเขาติดใจก็คือว่า
ถ้าเกิดรับสารภาพกันแค่นี้แล้วมันตรวจสอบหาพยานหลักฐานได้แค่นี้
คนนี้ก็โดนแค่ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส

คือทางวินัยเนี่ยก็ต้องว่ากันต่อถูกไหมครับ
พอมันเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาในสังคมทุกครั้ง
ก็มีคำถามย้อนกลับไปที่กองทัพ
โดยเฉพาะผู้บัญชาการทหารบกต้องตอบคำถามนี้ทุกครั้งเลย
ว่าเอ๊ะทำไมต้องมีทหารพลทหารทหารเกณฑ์ตายเกือบทุกปี
ล่าสุดผู้บัญชาการทหารบกพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ท่านบอกเลยบอกว่าจริงแล้ว
เรื่องของการซ่อมทำรงวินัยเนี่ยไม่มีแล้ว อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการซ้อมทำร้ายร่างกายรุ่นน้องมากกว่า
แต่เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูสถิติกันหน่อย สถิติพลทหารหรือทหารเกณฑ์ที่เสียชีวิตระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน
จนถึงหกหนึ่งมีเก้าคนด้วยกันมีใครบ้างมาดูกันนะคะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พลทหารวิเชียรเผือกสมถูกรุมทำร้ายร่างกาย จนอวัยวะภายในบอบช้ำ ไตวาย จนกระทั่งเสียชีวิต
มาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถัดมา สาม ปีค่ะ
มาอีกสองปีนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พลทหารทรงธรรมหมุดหมัดถูกลงโทษทางวินัยด้วยการซ้อม
จนมีอาการคือเลือดออกในสมองจนกระทั่งเสียชีวิต
ต่อมานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ อันนี้น่าสนใจเพราะว่ามีทหารเกณฑ์เสียชีวิตถึง สาม คนด้วยกัน
ประกอบด้วยพลทหารยุทธกินันบุญเนียม
อันนี้ถูกสั่งขังแล้วก็ถูกรุมทำร้ายร่างกาย

ทหารนายต่อมาก็คือพลทหารนพดลวรกิจพันธ์
ลิ้นหัวใจฉีกขาดจนเสียชีวิต
หลังถูกลงโทษทางวินัยก็คือซ่อมหมู่
คนที่สามคือพลฐานอดีศักดิ์น้อยพิทักษ์เสียชีวิตกระทันหัน
แพทย์ชนสูตรเนี่ยพบรอยฟกช้ำแล้วก็กระดูกซี่โครงก็หักด้วย
ปีนี้ค่ะคุณผู้ชม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ยุค สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะคะ มีทหารเกณฑ์เสียชีวิต สอง นาย
คือพลทหารมูฮัมมัติอีรฟานเจมะเกิดอาการฮิสโตรก
อีกคนก็คือพลทหารกิติศักดิ์บุญมณีเสียชีวิตเพราะติดเชื้อในกระแสเลือด
เนื่องจากว่ามีอาการเท้าแพลงแล้วก็ละเลย
ไม่ไปดูแลรักษาให้ดีจนญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
คือกรณีของพลทหารคชาทางครอบครัวเองก็ไม่ได้ติดใจทางกองทัพนะฮะ
เกิดอะไรขึ้นใครทำร้ายหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
แล้วก็เป็นผู้บังคับบัญชาที่ต้นสังกัดที่ลูกชายเกณฑหารอยู่นี่แหละ

ใช่ที่โทรมาแจ้งบอกว่าเออยอมรับว่ามีพลทหารรุ่นพี่สามคนเนี่ยมาทำร้ายน้องเขา

ใช่แต่มันเป็นเรื่องของการหมั่นไส้กันเองแล้วก็เรียกไปซ้อมกันเอง
โดยทั้งสามคนเนี่ยหาโอกาสช่วงที่ เพื่อนหลับหมดแล้ว
ผู้บังคับบัญชาไม่อยู่หมดแล้วก็เรียกออกมาแล้วก็มาทำร้าย
ซึ่งทางครอบครัวก็บอกว่าต้องขอบคุณต้องขอบคุณด้วยซ้ำที่ยอมรับความจริง
แล้วก็พาทั้งสามคนเนี่ยมาส่งตำรวจด้วย ไปดูแลเรื่องการรักษาพยาบาลอย่างดีด้วย
เพราะฉะนั้นทางกองทัพบอกว่าอันนี้ไม่ใช่การซ่อม

มันเป็นเรื่องของบุคคลไม่ได้เรื่องของระบบ

แต่ก็ต้องไปดูแลกันให้ทั่วถึงใช่ไหม
เพราะว่ามันเกิดขึ้นในค่ายทหารอะนะ

คนที่เขาจะเกณฑหารต่อเขาก็รู้สึกกังวล
ใช่ไหม ครับ ร้อนหนาวเลยค่ะ